ส่วนอีกเรื่องหนึ่งถ้าคุณผู้ชมจำกันได้เรื่องของพริตตี้สาวท้องหกเดือน
แล้วก็ไปนวดแผนโบราณในห้างดังแห่งหนึ่งที่เชียงใหม่แล้วก็ช็อกหมดสติไปเลย
แล้วก็แท้งลูกด้วยเป็นเจ้าหญิงนิทราอยู่ระยะหนึ่งเนี่ยนะคะ
ล่าสุดครอบครัวแจ้งข่าวร้ายแล้วว่าเธอเสียชีวิตลงแล้วเพราะว่า
หลังจากที่ต้องทรมานเป็นเจ้าหญิงนิทราอยู่ร่วมครึ่งปี
ทางคู่กรณีเขาก็บอกว่าชดใช้ให้จำนวนสามแสนบาทค่ะ
จากกรณีที่นางสาวิราวัลเกรดเกษีอายุ ยี่สิบหก ปี
ซึ่งกำลังตั้งคันหกเดือน
แล้วเธอก็ไปใช้บริการร้านนวดแผนโบราณที่ห้างสรรพสินค้ากลางเมืองเชียงใหม่
แต่ใช้บริการไปช็อกหมดสติแล้วก็แท้งลูกด้วยนะคะ
ส่วนตัวของคุณแม่เองนั้นก็อาการโคม่าไม่รู้สึกตัว
รักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลตั้งแต่ สิบเอ็ด มกราคมที่ผ่านมาแล้ว
ล่าสุดเนี่ยนายชัยวัฒน์คำยาน้าชายของนางสาวิราวัลบอกว่า
หลังเกิดเหตุหลานสาวกลายเป็นเจ้าหญิงนิทราแล้วก็เป็นผู้ป่วยติดเตียง
และในช่วงเที่ยงของวันพระหัสบดีที่ผ่านมาค่ะ
นางสาววิราวัลเสียชีวิตอย่างสงบที่โรงพยาบาลมหาราชนครเชียงใหม่
ท่ามกลางความเศร้าศกเสียใจของทั้งพ่อแม่และญาติ
เพราะว่าทุกคนก็หวังว่าจะมีปฏิหารกลับมาหายดีเหมือนเดิมนะคะ
ผู้สื่อข่าวก็เดินทางไปพบกับนางวราพรคำยาแม่ของนางสาววิราวันที่ห้องพักเล็ก
ซึ่งใช้เป็นสถานที่ดูแลชีวิตช่วงสุดท้ายของนางสาววิราวัล
และยังได้พบกับลูกชายวัยเก้าขวบของผู้เสียชีวิตด้วย
ซึ่งนางวราพรเนี่ยเล่าทั้งน้ำตาบอกว่าที่ผ่านมาก็ดูแลลูกอย่างดีที่สุดแล้ว
เท่าที่แม่คนหนึ่งจะทำได้
จากนี้ไปก็ต้องเลี้ยงดูหลานชายภาระค่าใช้จ่ายก็มากขึ้นทุกวันค่ะ
ส่วนทางคดีเนี่ยทางร้านนวดคู่กรณีก็เจรจากันแล้ว
และก็มีข้อตกลงว่าจะไม่พูดถึงเรื่องเงินให้ใครฟังนะคะ
แล้วคุณแม่ดูแลเขา มากี่เดือนนะครับก่อนที่เขาจะเสีย ตั้งแต่เขาเป็นผู้ป่วยติดเตียง
แต่อยู่โรงพยาบาลสันดอกแล้วค่ะ
แม่ก็ต้องเวียนไปเวียนมาทุกวันเลย
พอลูกมาป่วยยายก็ไม่ได้ทำงานเจอลูกอยู่ในสภาพแบบนี้ก็เลยไม่
มีเงินยายก็ไม่ได้พูดอะไรยายก็แค่สอนให้เขาได้เข้าพระนิพพานแค่นั้นนะ ศพของนางสาววิรา
เนี่ยนะคะจะมอบให้กับโรงพยาบาลมหาราชนครเชียงใหม่
เพราะว่าจะให้แพทย์ไปนักศึกษาแพทย์นำไปศึกษาต่อไป
เพราะว่าทางลูกสาวก็ได้ทำเรื่องบริจาคร่างกายเอาไว้ก่อนหน้านี้แล้ว
นอกจากนี้พนักงานสอบสวนก็จะเรียกหมอนวดหญิงวัย ยี่สิบแปด ปีมาแจ้งข้อกล่าวหาเพิ่มเติม
ข้อหากระทำการโดยประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตาย
และต้องรอผลชนะสูตรจากแพทย์ภาควิชานิติเวชโรงพยาบาลมหาราชมาประกอบสำนวนนะคะ
ก่อนจะส่งฟ้องต่อศาลจังหวัดเชียงใหม่ต่อไปค่ะ
ส่วนเรื่องการเยียวยาช่วยเหลือครอบครัวผู้เสียชีวิตที่ผ่านมาทางยุติธรรมจังหวัด
ก็มาช่วยเหลือไก่เกลี่ยร่วมกับพนักงานสอบสวน
เพื่อให้ทางร้านนวดเนี่ยชดใช้ค่าเสียหายทางแพ่งให้กับแม่ผู้เสียชีวิตไปแล้ว สามแสน บาทค่ะ